เราจะไปติดตามบรรยากาศที่วัดบวรนิเวศวิหาร

จะมีพระราชพิธีอันเชิญพระโกรธพระบรมอัฐิ

และช่วงเย็นนะคะคุณผู้ชมก็จะมีพิธี
สำคัญนั่นก็คือพิธีอันเชิญ
พระอบพระบรมราชสรีรางคารในหลวงรัชกาลที่เก้า

ประชาชนหลายคนไปจับจองพื้นที่กันละ

ติดตามจากคุณชดารัฐโภคธนวัฒน์

รายงานมาจากวัดบวรนิเวศวิหารค่ะ
บรรยากาศบริเวณด้านหน้าวัดบวรนิเวศราชวรวิหาร

รอชมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศริ้วขบวนที่หก

บรรจุพระบรมราชสรีรางคาร
จะมีขึ้นในช่วงเย็นวันนี้ค่ะ
ประชาชนกลุ่มนี้เดินทางมาจากจังหวัดเชียงราย

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

วันที่ผ่านมายังไม่มีโอกาสได้ชมริ้วขบวน

วันนี้จึงเดินทางมารอที่บริเวณหน้าวัด

มาไม่ถึงค่ะ
ไปอยู่ตรงอนุสวรีค่ะ

ให้เต็มให้แต่เช้า

รักประชาชนมากค่ะเรา

รู้ว่าท่านเสียนะคะ เห็น

ไม่ได้ซื้อเขากินนะคะปลูกทุกอย่างค่ะ
ก็จะอยู่รอชมริ้วขบวนจนถึงตอนเย็นเลยใช่ไหม ค่ะ

ทั้งนี้วัดบวรนิเวศราชวรวิหารนับว่าเป็นวัดสำคัญ
ซึ่งเต็มไปด้วยความผูกพันของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
นอกจากจะเป็นวัดที่พระองค์ทรงพระผนวดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า แล้ว
ในช่วงเย็นของวันนี้ก็จะมีพระราชพิธีอัญเชิญพระผอบพระบรมราชสรีรังคารพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
มาประดิษฐานที่โต๊ะหมู่ข้างพุทธบัลลังก์พระพุทธชินสีองค์พระประธานภายในพระอุโบสถของวัดบวรนิเวศราชวรวิหารด้วยค่ะ
และในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นะคะ ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ ริ้วขบวนที่ หก
อันเชิญพระบรมราชสรีรางคารมาบรรจุยังวัดปวรนิเวศราชวรวิหาร
ซึ่งถือเป็นขั้นตอนสุดท้ายในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยค่ะ
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากวัดบวรนิเวศราชวรวิหารค่ะ
ขอบคุณนะครับเราก็จะรายงานบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับ
เพราะว่าวันนี้ก็ยังคงมีประชาชนไปจับจองพื้นที่นั่งจำนวนมากนะครับ
ในการที่จะเฝ้ารอชมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศนะครับ